มาดูกรณีขนมจีบมรณะกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีข้อมูลจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ของชนบุรีเนี่ย
เขาตรวจสอบตัวอย่างขนมจีบที่ถูกเก็บไปตรวจพบเชื้อแบคทีเรีย
แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าขนมจีบล็อตที่เอาไปตรวจ
มันเป็นขนมจีบล็อตที่คนกินแล้วท้องเสียและเสียชีวิตหรือเปล่า
ต้องดูด้วยนะฮะว่าเป็นล็อตเดียวกันหรือเปล่านะครับ
มันจะยากตรงนี้แหละเพราะมันเกิดเหตุการณ์ไปหลายวันแล้วพอสมควร
ใช่ค่ะแล้วล็อตนั้นไม่รู้ว่าขายหมดไปหรือยังขายให้ใครบ้างนะฮะ
ส่วนกรณีของการเผาศพเหยื่อขนมจีบมรณะนะครับ
ก็ปรากฏว่าไม่มีครอบครัวของแม่ค้าเร่หรือว่าแม่ค้ามิ้นมาร่วมงานครับ
เมื่อวานนี้ที่วัดหนองปลือจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
มีพิธีชาปนกิจศพนางธนูช้างผู้พงางามอายุหกสิบหกปี
ซึ่งก่อนหน้านี้มีอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
ระบุว่ามีสาเหตุจากอาหารเป็นพิษนะครับ
ขายเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็นอกจากนี้การกินขนมจีบครั้งนั้นคือกินคนในครอบครัวก็กินหมดนะ

หลายคนรวมทั้งสามีลูกและหลานก็กินแล้วก็ท้องเสียกันหมด
แต่ว่านางธนูเป็นผู้เสียชีวิตคนเดียวนะครับ
ส่วนนายประเสริฐอ้นเจริญอายุ เจ็ดสิบสาม ปีซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิต
เมื่อวานนี้ร่างกายยังอ่อนเพลียอยู่เลยคุณนะฮะร่างกายยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ
เนื่องจากท้องร่วงท้องเสียจากขนมจีบหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานก็เดินทางมาร่วมส่งดวงวิญญาณภรรยาด้วยนะฮะ
โดยภายในงานนะครับก็ไม่พบว่ามีคนในครอบครัวฝั่งของแม่ค้าเร่
คือแม่ค้ามิ้นท์ เข้ามาแสดงความเสียใจหรือว่าเข้ามาร่วมงานศพนะครับ
นางสาวอรุณีลูกสาวของผู้เสียชีวิต ช่วงนี้คุยกับสื่อทุกวันเหมือนกันนะ
นะครับคุยกับสื่อทุกวันเธอก็เปิดเผยว่าก็เสียความรู้สึกกับครอบครัวของนางสาวมิ้นมาก
เพราะนอกจากจะไร้การติดต่อแล้วคำขอโทษสักคำยังไม่มีอีกทั้งก็ยังคาใจอยู่สองเรื่อง
คือหนึ่งเรื่องที่มาของขนมจีบว่าแม่ค้ามิ้นไปรับมาจากไหนรับมาจากใคร
หรือนำขนมจีบของเก่าค้างคืนมาขายให้กับครอบครัวแล้วก็คนในชุมชนกินหรือเปล่า
นั่นเรื่องที่หนึ่งนะ กับเรื่องที่สองคือประเด็นที่วันที่พ่อของแม่ค้ามิ้นเข้ามาไหว้ศพ
แล้วปักทูบกลับหัวทิ่มหัวลงตามความเชื่อคนเท่าคนแก่
ก็จะเป็นการสะกดวิญญาณจองจำวิญญาณคนตายไม่ให้ไปไหน
และไม่ให้อาฆาตเครียดแค้นคนที่ทำให้ถึงแก่ความตายหรือเปล่า
ยังเป็นสองประเด็นที่ลูกสาวผู้เสียชีวิตยังติดใจสงสัยนะฮะ
นางสาวอรุณียังบอกอีกนะครับว่าก็ไม่ได้ปรักปรำนะ
ว่าแม่ค้ามิ้นเป็นคนผิดที่เอาขนมจีบมีพิษมาขายให้แม่ของเธอ
จนแม่ของเธอรับประทานและเสียชีวิต
แล้วก็อยากให้นางสาวมิ้นออกมาปรากฏตัวและบอกความจริง
ว่าจริงแล้วนางสาวมิ้นไปรับขนมจีบมาจากไหน
แล้วก็ไอ้ที่รับมาวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยเอามาได้ยังไงนะฮะ
ค่ะเพราะว่าบ้านที่ทำขนมจีบเขาบอกว่าเขาหยุดวันที่เจ็ดวันที่แปด
ครั้งล่าสุดที่นางสาวมิ้นท์แม่ค้ามิ้นท์มาซื้อเนี่ยคือวันที่ หก
แต่ทีนี้แม่ค้ามิ้นบอกว่าก็ไม่เคยเก็บขนมจีบค้างคืนมาขาย
เรายังไม่ได้ปรักปรำเรารู้อยู่ว่าเขาพูดตั้งแต่แรกว่าเขารับมา
เราก็บอกทุกคนเออเขารับมานะแต่เราก็อยากให้เออพูดความจริงมา
ตัวเองรับมาจากไหนล่ะเราก็ยังไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนฆ่าแม่ฆ่าพ่อ
ชนะอะไรที่ยังสงสัยก็คือคาใจแคลงใจอยู่มากมากคือการปักทูบ
เพราะว่ามันคนเท่าคนแก่เพราะว่ามันเป็นการสะกดวิญญาณ
แล้วแม่เราจะขึ้นจะเผาวันนี้แล้วอะแล้วคือเราไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันมาก่อน
ทำไมต้องมาทำแบบนี้ ติดต่อไม่ได้ แล้วก็ไม่คิดจะมาหาเราเลยเหรอ
เพราะเราลำพังเราติดต่อหาเขาคงไม่ได้อยู่แล้วเราก็ไม่รู้จักกัน
ตอนนี้คุณพ่อปลอดภัยแล้วหมอให้ออกมาแล้วแต่ก็ยังต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเชื้อยังไม่หมดนั่งคุยกับป้าให้เขาสบายใจสักพัก
ไม่พร้อม แล้วก็ยังมีเชื้ออ่อน เชื้อ
อ่อนค่ะยังต้องรับยาอยู่
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราคุยกับลูกสาวของคุณยายธนูแล้วเนี่ยนะคะ
เราก็ได้ไปคุยกับหลานชายของยายธนู ชื่อว่าเนนตีค่ะ ครับ
ซึ่งเนรตีเนี่ยก็ได้ กินขนมจีบเจ้าปัญหานี้เข้าไปด้วยเหมือนกัน
เนรตีเนี่ยก็บวชหน้าไฟให้ยายนะ บวชให้ยายยายเสียชีวิตนะฮะใช่ค่ะ
ค่ะก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยช่วงเที่ยงเที่ยง
ตอนนั้นวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อน แล้วทีนี้ยายเนี่ยหมายถึงนางธนูเนี่ยนะคะ
ก็ซื้อขนมจีบมาสี่กล่องยายกับตาเนี่ยกินไปสองกล่อง
แล้วก็แบ่งให้พวกเด็กกินกันสองกล่อง
ซึ่งเนรตีก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นกินขนมจีบไปสามลูก
จำได้ว่าเป็นขนมจีบไส้หมูอันนี้คือเนรตีบอกนะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่ไส้ไก่แล้วก็ถามว่าเอ๊ะแล้วรถมันเป็นยังไง
เนนตีบอกว่ารสชาติอะมันก็คล้ายๆเหมือนกับของบูดมีกลิ่นเหม็นสาบ นิด ครับ
ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่า
เพราะว่ากลิ่นของขนมจีบที่มันเหม็นสาบเนี่ยมันแรงกว่ากลิ่นของน้ำจิ้ม
ครับ แต่ก็กินเข้าไปกัน ทีนี้ กินไปกินไปหมดเลยเด็กก็กินกันไป
ทีนี้พอเช้าวันที่แปดพฤษภาคมเนี่ย ก็เริ่มมีอาการแล้ว
ปวดท้องท้องเสียเข้าห้องน้ำประมาณ ห้าถึงหก รอบจนหมดแรงเลยค่ะ
ต้องไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่าอาหารเป็นพิษ
หลังจากกลับมาเนี่ยก็ยังมีอาการคือคลื่นไส้อาเจียนนอนสมไปสองวัน
อันนี้คือข้อมูลที่เนรตีเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา ครับ
ที่เก็บมาจากบ้านของผู้ผลิตนะฮะ เนี่ยมันเป็นยังไงมันออกมายังไงบ้างนะครับ
เรื่องนี้นะครับล่าสุดนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
การตรวจสอบตัวอย่างขนมจีบ
บอกว่าหลังจากที่ทางพื้นที่จังหวัดสมุทรประการ
ส่งตัวอย่างขนมจีบมาให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดชมบุรีตรวจสอบ
เบื้องต้นพบเชื้อแบคทีเรีย
แต่ก็ยังไม่สามารถระบุว่าเป็นสาเหตุที่แน่ชัด
ของการเจ็บป่วยและเสียชีวิตหรือไม่อย่างไร
เนื่องจากต้องนำอาการของผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต
มาประกอบกันเป็นข้อมูลประกอบว่ามันเข้ากันหรือเปล่า
อย่างไรก็ตามในการตรวจสอบต้องดูว่ามีเชื้อโรค
หรือว่าสารพิษอะไรตกค้างและขนมจีบที่นำมาตรวจสอบเนี่ย
มันต้องเป็นล็อตเดียวกันกับที่ผู้เสียชีวิตและผู้ป่วย
ท้องเสียท้องร่วงรับประทาน
ไม่เช่นนั้นตรวจสอบไปมันก็ได้ข้อมูลไม่ตรงกันแน่นอนนะฮะ
เรื่องนี้ต้องสอบถามเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคในพื้นที่
ถึงการเก็บตัวอย่างของขนมจีบว่าชัดเจนอย่างไร
ว่าใช่ขนมจีบล็อตเดียวกับที่ผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตกินหรือไม่
ทีนี้ก็ต้องไล่ตรวจสอบไปต่อแล้วฮะ
รวมถึงต้องตรวจสอบน้ำจิ้มด้วยว่ามีสารปนเปื้อนที่ทำให้เกิดท้องร่วงหรือไม่
ซึ่งก็ต้องรอผลจากแล็บในการตรวจพิสูจน์ยืนยันความชัดเจนอีกครั้ง
ก็คาดว่าไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จะทราบผลตรวจสอบนะครับ

ใช่ทีนี้คุณสืบสกุลบอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นมาเจอเรื่องของแบคทีเรียใช่ไหม
มีอีกครอบครัวหนึ่งที่เขาซื้อมาจากแม่ค้ามิ้นเหมือนกันคือนางสุนีเนี่ยกินไป ทีนี้ล่าสุดลูกสาวของนางสุนี ครับ
ทางการแพทย์เอาเอกสารทางการแพทย์ออกมานะ แล้วก็ให้นักข่าวได้ดู แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปสอบถามผลการตรวจรักษากับหมอที่รักษาแม่ที่แม่ท้องเสียเนี่ย
ปรากฏว่าหมอบอกว่าพบเชื้อไวรัสในลำไส้
แล้วก็ในอุจจาระของคุณแม่เจอเชื้อไวรัสเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ผลการตรวจเม็ดเลือดขาวในอุจจาระของคุณแม่
ปรากฏว่าเม็ดเลือดขาวในอุจจาระเนี่ยสูงถึงหลักร้อย

เพราะว่าคนทั่วไปจะมีอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง

ไวรัสที่พบเป็นไวรัสชนิดไหน
ต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
อันนี้กรณีที่ในร่างกายของคุณแม่ที่เป็นไวรัส
แต่ในขนมจีบตรวจพบเชื้อแบคทีเรีย
ทีนี้ก็มีข้อสงสัยหลายอย่างนะฮะ
เพราะว่าตอนแรกที่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตเปิดเผยออกมา
บอกว่ามีหมอบอกว่ามีสารพิษในอาหาร
ก็นี่ใครเป็นคนตรวจแล้วก็สารพิษอะไร
แต่แม่หมอก็บอกว่า ผลจากการตรวจร่างกาย
ที่เสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวมันก็เป็นประเด็นสงสัย
แล้วก็เมื่อกี้เชื้อแบคทีเรียในขนมจีบเป็นขนมจีบล็อตไหน
ไวรัสในลำไส้มาจากการกินอะไร
มันมีหลายอย่างที่ต้องตอบคำถามให้สังคมนะ
เพราะว่าเรื่องนี้สังคมก็ให้ความสนใจนะครับ